นี้เกิดอะไรขึ้นล่ะ

เอาไปดูเรื่องนี้กันดีกว่าจริงใจกว่าเยอะคุณผู้ชมครับ
เชียงรายยูไนเต็ดประกาศผ่านสื่อโซเชียลของสโมสรนะครับ
หัวหน้าผู้สอนชาวบราซิลจะไม่ได้อยู่ทำทีมต่อไปในซีซั่นหน้า
ซึ่งใจความนะคะก็ระบุนะคะว่า
และยังช่วยพาทีมสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้า มาได้สำเร็จด้วย
แต่จริงมันก็มีรายงานเหมือนกันนะครับ
เพื่อเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าที่เรื้อรังมาตลอดในช่วงก่อนหน้าซีซั่นที่ผ่านมา
ก็เป็นการสร้างประวัติศาสตร์ที่สำคัญของศึกบอลไทยลีกเลย
จะเริ่มต้นในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า